เขาบอกว่าเป็นข้าวแกงถุงราคาถูกเป็นแค่ยี่สิบบาท

ดีขายอยู่ในตลาดเช้าหอนาฬิกาเขตเทศบาลเมืองโพธารามจังหวัดราชบุรี

เพราะว่านอกจากความอร่อยที่ถูกปากแล้ว
แกงของร้านนี้ถุงละยี่สิบบาท

คุณวันดีศรีสงครามแม่ค้านะคะ
คุณป้าก็บอกว่าเธอเนี่ยมีเชื้อสายมอนนะคะ

ซึ่งตอนเด็กก็ตามแม่ไปเป็นลูกมือ
ช่วยทำครัวตามงานต่าง
งานพิธีกรรมงานประเพณีว่ากันไป
ก็เลยมีโอกาสได้เรียนรู้การทำอาหารมอนมาหลายอย่าง
พอโตมาก็มาเป็นแม่ครัวรับเหมาทำงานอาหารตามพิธีเหมือนกัน
อย่างงานบวชงานแต่งงานศพอะไรแบบนี้ค่ะ
พออายุมากขึ้นก็เลยมาเป็นแม่ค้า
แกงถุงนี่แหละอยู่ในตลาดนี่แหละ
กับสามีก็จะตื่นประมาณเที่ยงคืน
โหคุณป้าตื่นเช้ามากเนอะ
เที่ยงคืนแล้วช่วยกันปรุงแกงมอน
แกงไทยแล้วก็เมนูต่างวันหนึ่งมีแกงประมาณแบบห้าถึงหกถึงแปดอย่างอะ
ประมาณแปดอย่างนะคะหกถึงแปดอย่างอยู่ที่ประมาณนี้
แล้วก็จะเอาออกมาขายที่ตลาดช่วงเจ็ดโมงครึ่ง
คุณป้าต้องตื่นเที่ยงคืนแล้วทำแกงจนขายเจ็ดโมงครึ่งแบบนี้
อ๋อนี่ ห่อหมกมีหลากหลายอย่างนะคะ
แกงส้มมะละกอแกงเขียวหวานต้มยำไก่ต้มจืดมะระกระดูกอ่อน

แกงบอนแกงใบมรุมอ่อนแกงพุษาเผือกแกงส้มมะขามเทศ
แกงคั่วหัวตาล เป็นแกงแบบเออแบบฉบับมอนจริงเลย
ชื่อไหมน้องใบตองคุณชิสาถ้าเราเนี่ยไปยืนอยู่ตรงนั้นยืนงงนะ
ว่าจะสั่งอะไรดีแล้วอันนี้คืออะไร
มีหลายแกงเพราะงั้นเอาหมดทุกแกงเลย
ไปถามคุณป้าได้เพราะว่าถุงละยี่สิบเอง
แต่ถ้าห่อหมกปลาช่อนเมื่อกี้เนี่ยห่อละสิบห้าบาท

ใครอยากจะไปลิ้มลองเมนูแกงมอนหรือแกงไทยหรือห่อหมกอะไรต่าง
ก็แวะไปอุดหนุนกันได้นะคะ

ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งไปจนถึงสิบโมง
ก็หมดแล้วจ้า

เลยใช่ ที่ราชบุรี
ใช่มีโอกาสแวะเวียนกันไปนะคะ